จะมีกลุ่มที่ตกหล่นอยู่หลายกลุ่มนะคะที่จะมีการนำเข้าสู่คอรมอใน
สัปดาห์นี้นะคะแล้วก็ในส่วนของความทับซ้อนกันก่อนหน้านี้นะคะ
ก็จะถูกจัดแจงให้เสร็จ น่าจะภายในสัปดาห์นี้แล้วนะคะ
มีอยู่หนึ่งกลุ่มค่ะที่ก่อนหน้านี้เราคิดว่าอาจจะมีปัญหา
แล้วก็จนถึงตอนนี้ก็มีปัญหาบางส่วนจริงนะคะ
สำหรับกลุ่มของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญแล้วก็ท่านผู้ชมผู้ฟังทั่วประเทศครับ ค่ะ

เพราะว่ามีกลุ่มตกหล่นอยู่ สามสี่ กลุ่มนะคะตามการนิยามของรัฐบาล

ซึ่งชาวสวนยางเนี่ย คุณสุนทรเคยบอกไว้ว่ากังวลอยู่หลายเรื่อง
แล้วก็ณตอนนี้ถือว่าเป็นกลุ่มตกหล่นไหมคะ
ถือว่าเป็นกลุ่มที่ตกหล่นไหมก็ถือว่าตกหล่น
แล้วก็มีปัญหา ทับซ้อนแล้วก็ เหมือนถูกริดรอนสิทธิ์นะฮะ ค่ะ
ตอนนี้ไม่น้อยกว่าแสนสามหมื่นราย
แล้วก็ที่ตกหล่นอีก สามหมื่น ราย ก็รวมเสร็จสรรพก็ประมาณ แสนหกหมื่น รายครับ

เอาอย่างนี้ถ้าที่ฉันแบ่งตามลักษณะของปัญหา
เท่ากับว่าเหลืออยู่สองกลุ่มในส่วนของพี่น้องสวนยางใช่ไหมคะ
คือชาวสวนยางที่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยที่เป็นบัตรสีเขียวเนี่ย
วันนี้ ไปแล้วเกือบเกือบทั้งหมดนะครับ ก็ล้านกว่าราย
ซึ่งมีทั้งเจ้าของสวนมีทั้งคนกรีดยาง

วันนี้คนกรีดยาง บัตรสีเขียวเนี่ยที่เรียกว่ามีเอกสารสิทธิ์เนี่ยค่ะ
ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น รายเนี่ยได้แล้ว
แล้วก็มีเจ้าของสวน บัตรสีชมพูที่มี สมุดเล่มเขียว
ของกรมส่งเสริมการเกษตรด้วยประมาณ สองแสนกว่ารายก็ได้แล้ว
แต่ที่ตกหล่นตอนนี้ก็คือว่า
มีพี่น้องที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์บัตรสีชมพู
ซึ่งรวมคนกรีดยางอยู่ด้วยเนี่ย
ที่ยังมีปัญหาในการที่จะมาตรวจสอบข้อมูล
แล้วก็เข้าคณะกรรมการกันกรองครับ
ที่เป็นเกษตรกรและคนกรีดยาง

คือหมายถึงว่าถ้าเป็นสีชมพูไม่มีเอกสารสิทธิ
คือไม่ได้ทั้งทั้งเจ้าของสวนทั้งคนทำสวนทั้งคนกรีดเลยใช่ไหมคะ
ถูกครับแต่ว่าปัญหามันอย่างนี้ครับคุณจอมขวัญครับ
ก็คือว่าที่ผมบอกว่ามันมีเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจ
ก็คือว่าวันนี้ชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยาง

กลุ่มเป้าหมายที่สองเนี่ยมันมีบัตรชมพู ที่เราส่งข้อมูลณสามสิบเมษา

เป็นข้อมูลเดิมที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเพิ่มเติม
วันนี้เนี่ยตกหล่นอยู่แสนสามหมื่นราย
ในขณะที่เพื่อนเนี่ยซึ่งไปขึ้นทะเบียนกับการยางพร้อมกัน
แต่เขาเป็นหัวหน้าครัวเรือนสมุดเล่มเขียวเนี่ยไปแล้วสองแสนกว่าราย

พอนึกออกไหมครับมัน มีความเป็นสองมาตรฐานอยู่ ค่ะ
บ้านติดกันอะไม่มีสารสิทธิ์เหมือนกันเนี่ยคนโน้นได้กินแล้ว
แต่อีกแสนสามหมื่นรายนี่ตกหล่น

เป็นเพราะว่าการวินิจฉัยตามมติคอรมอเนี่ย
มันคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงครับ
อย่างนี้ครับก็คือว่าจริงแล้วพวกเราเองเนี่ย
เราคิดว่ากลุ่มนี้เนี่ย ไม่น่ากังวลแล้วแหละ
เพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ถือว่าไม่ใช่ขึ้นเพิ่มเติม
ไม่ได้ไปติดขัดในข้อหลักเกณฑ์ข้อ สองจุดสามจุดสอง วงเล็บสาม
ที่บอกว่า ดำเนินกิจกรรมในพื้นที่ที่ชอบด้วยกฎหมาย
ดังนั้นกลุ่มแสนสามเนี่ยจริงๆคุณจอมขวัญครับ มันจะต้องรับการเยียวยาไปแล้วตอนนี้
ค่ะ แต่ว่าวันนี้ข้อมูลล่าสุด แสนสามหมื่นรายนะสามสิบเมษา
กำลังเข้าสู่การพินาของคณะกรรมการกันกรอง
ก่อนที่จะเข้าสู่มติครม.
นี่นี่คือเป็นประเด็นผมวาดหวังอย่างนี้ครับคุณจอมขวัญ
หวังว่าคณะกรรมการกันกรองเนี่ย
คงจะปล่อยแสนสามหมื่นรายเนี่ยไม่ต้องส่งเข้าคอรมอ.
เพราะว่ามันไม่ผิดมติคอรมอนะครับ
แต่ว่าไอ้ตัวสามหมื่นรายเนี่ยที่มันไปติดไอ้ข้อที่ผมว่าตะกี้เนี่ยนะ
ก็คือว่า เป็นเกษตรกรที่ต้องทำในที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย
ซึ่งไม่ใช่เฉพาะของการยางนะครับ
มีของกรมส่งเสริมการเกษตรที่เป็นสมุดเล่
เขียวเนี่ยวันนี้อุทธรณ์มาแล้ว
หกหมื่นราย เยอะเหมือนกันครับ
ที่ดินนะฮะที่ที่เขาไปเขียนล็อกเอาไว้ ทีนี้ วิธีแก้ล็อกก็คืออนุกรร

คือถ้าที่ฉันฟังแบบนี้นะคะจากจากคนที่อาจจะไม่ได้คุ้นเคยรายละเอียดของชาวสวนยางนะคะ
ก็คือว่าณตอนนี้มันติดตรงที่การตีความว่า
คนที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยา
ในฐานะเกษตรกรชาวสวนยางหรือเปล่าแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นภาพทั่วไปใช่ครับแต่ว่าปัญหาก็คือว่า
พี่น้องชาวสวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์
แสนกว่ารายได้ไปแล้วไงครับคุณจอมขวัญ

คือกลุ่มที่ไปมีสมุดเล่มเขียว
แสดงว่ามันสองมาตรฐานเลยครับกฎหมายถูกไหมฮะ
แล้วทำไมมันถึงทำไมมันถึงเกิดแบบนั้นขึ้นนะคะ

คนไม่มีเอกสารสิทธิ์เหมือนกันแต่ว่าถือสมุดคนละสีกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือคือหมายถึงว่ากลุ่มแรกก็คือว่า
บัตรชมพูที่กยทบวกกับสมุดเล่มเขียว

แต่ว่าพอถือบัตรชมพูอย่างเดียว
ไม่มีสมุดเล่มเขียวของกรมส่งเสริมการเกษตร
วันนี้ ค้างอยู่แสนสามหมื่นราย อ๋อ
จริงถ้าเอาของทางการเราต้องนับของกรมส่งเสริม

หมายถึงว่าตอนนี้ที่รัฐดำเนินการคือต้องนับจาก
จากการขึ้นของกรมส่งเสริมไม่ได้นับที่การยาง

เพราะว่าของกรมส่งเสริมเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่หนึ่งครับ
มติคอรมอเนี่ย แล้วพอกลุ่มเป้าหมายที่สองเนี่ย
มันเขียนไว้ว่าเจ็ดหน่วยงาน ค่ะ แบ่งเป็นสองช่วง
ก็คือว่า สี่หน่วยงานที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่หนึ่งเนี่ย
ก็คือข้อมูลณสามสิบเมษาก็คือที่เคยขึ้นมาแล้วครับคุณจอมขวัญ

เขาก็ไปตีความว่าไอ้กลุ่มที่สองนี่ก็คือ
คล้ายๆเหมือนเป็นกลุ่มเกษตรกรที่ขึ้นเพิ่มเติม นี่เป็นความเข้า
ผิด มันแบ่งเป็นสองล็อกนะฮะก็คือว่าผมเอาของการยางเนาะก็ คือของการยางก็คือว่าข้อมูลเก่าเนี่ย แสนสามหมื่นราย แต่ข้อมูลใหม่เนี่ยแค่สามหมื่นแต่วันนี้คุณเอาของเก่ากับของใหม่เนี่ยมารวมกันเป็นแสนหก อ่า ค่ะ
แล้วก็บอกว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์
ขัดกับมติในกลุ่มเป้าหมายที่สอง

ทำไมมันถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้อะคะ

เพราะว่าก็พยายามที่จะประสานกับผู้หลักผู้ใหญ่
แต่ว่าสิ่งที่น่าดีใจครับคุณจอมขวัญฟังแล้ว

แต่ว่าอย่างน้อยให้คลายเครียดได้หน่อยก็คือว่า

แล้วก็เขาเตรียมที่จะเปิด
แม้จะเข้าสู่คณะกรรมการกันกรองก็ตาม
ผมก็เดาว่าคณะกรรมการกันกรองก็คง วิเคราะห์
แล้วก็ตีความว่าแสนสามเนี่ยมันไม่ติดขัดหรอก

เหลือสามหมื่นเท่านั้นที่ติดขัดจริงเนี่ย
พร้อมกับแสนหกของกรมส่งเสริมการเกษตรที่เพิ่งอุทธรณ์ไปเนี่ย
นะฮะก็อาจจะต้องเข้าครม.เหมือนที่คุณจอมขวัญว่าตอนต้นครับ
ซึ่งถ้าเข้าคอรมอแล้วเนี่ยนะคะ
เท่าที่ดูลักษณะของการแจ้งปัญหาไปแล้วการตอบกลับของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยนะคะ
คือแปลว่ามันจะจบที่ถ้าคอรมออนุมัติก็คือจบใช่ไหมคะ
หรือว่าหรือว่าต้องไปโต้แย้งกันขั้นตอนไหนอีกป่ะคะ

กรณีของพี่น้องสามหมื่นราย บัตรชมพูที่ขึ้นหนึ่งถึงสิบห้าพฤษภา
มันไปติดขัดไอ้ข้อ สองจุดสามจุดสอง วงเล็บสามที่ผมพูดเนี่ย
ก็ไปแก้ล็อกตรงนั้นเพราะว่า

เจตนารมณ์ผมเข้าใจคนที่ไปเขียนมติคอรมอตรงนี้เนี่ย
เขากลัวว่าจะมีคนคนหนึ่งเนี่ยไปถางป่า
วันพอวันที่สิบหกแล้วไปแจ้งเพื่อจะขอเงินเยียวยาหมื่นห้า
ทันนะครับคุณจอมขวัญก็ง่ายแต่ว่าของยางเนี่ย
มันไม่ได้ปลูกสิบห้าวัน เขาปลูกมาเป็นเจ็ดแปดปีกรีดแล้ว

ค่ะอันนี้ที่ที่ทางคุณสุนทรบอกคือว่า
ก่อนหน้านี้ลักษณะของการลงทะเบียนเกษตรกร
มันมีการบอกเหมือนกันว่าบางทีมันยังไม่ถึงฤดูการของเขา
ใช่ไหมคะไอ้เรื่องสิบห้าวันเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยนะคะคือก็ถืออนุโลมให้

เสร็จแล้วพอไปทำจริงเมื่อถึงฤดูกาล
ก็คือกลับไปแจ้งเหมือนกับย้ำสิ่งที่เคยลงทะเบียนไป
เพียงแต่ของสวนยางเนี่ยคิดในลักษณะนั้นไม่ได้
ที่บอกว่าจะไปพอแพ่วถางเสร็จแล้วแล้วก็ไปรับสิทธิ์เสร็จแล้ว

คือสวนยางมันหลอกกันยากอย่างนี้เหรอคะ?
คือพูดง่ายก็คือว่าเขาอาจจะเป็นห่วง

อาจจะไปลุกพื้นที่ทับซ้อนป่าไม้
แต่ว่าของยางเนี่ยมันไปถางปลูกสิบห้าวัน
มันไม่ได้คุณจอมขวัญนึกออกไหมครับ

ผมก็เลยบอกว่าวันนี้เนี่ย
สาระสำคัญตรงนี้ก็คือว่า
ผมอยากให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเอง
จ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องแล้วสบายใจด้วย
เพราะวันก่อนผมเข้าที่ประชุมกรรมธิการเกษ
พี่น้องก็ได้กินคุณก็ไม่ต้องเดือดร้อน
ท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนเองเนี่ย
ก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องทุกกลุ่ม
ท่านบอกแล้วว่าที่ตกค้างที่ตกหล่น
ถ้าเป็นเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงเนี่ย
ก็ให้พี่น้องเนี่ยได้สิทธิ์นั้น
เพียงแต่ว่าผมกลับขอร้องว่า
ช้าเกษตรกรไม่มีปัญหาครับแต่ขอให้รู้ว่าเขาได้
ถ้าเขาได้เนี่ยผมก็ก็คงจะรวบเช่นอาจจะสองงวดซ้อนสองถึงสามงวดซ้อนเนี่ย
ไม่มีปัญหาครับแต่เพียงแต่ว่า อย่าให้เขารออย่างไม่มีความหวังครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้รอแค่มติคอลโมถูกไหมคะ
แล้วก็โดยมติคอรมอคาดว่าน่าจะออกมาว่าให้ได้ถูกไหมคะ

แต่ว่าปัญหาก็คือว่าวันนี้คณะกรรมการกันกรองประชุมทุกวันพฤหัส

ใช่พอสัปดาห์หน้าก็คอยลุ้น
กำลังจะถามว่าคณะกรรมการกันกรองที่พระหัสสบดีนี้
คือคิดว่าคือจะไม่ยืดเยื้อคือจะจบที่ที่พระรหัสนี้
แล้วก็เข้าคอลโมอังคารหน้าถูกไหมคะ?
ผมกลับวิงวอนผ่านรายการคุณจอมขวัญนะครับ
พวกเรารอลุ้นวันที่สี่มิถุนาที่ผ่านมาครับ

แล้วถ้าเกิดพฤหัสหน้านี้ยังไม่มีการประชุมอีก

ความล่าช้าก็คือความทุกข์ของเกษตรกรที่รอคอยแสนหกหมื่นราย
อยากให้ทุกอย่างจบเร็ว
พี่น้องก็จะได้ทำกิจกรรมอื่น

ในสัปดาห์นี้ถ้าจะเข้าคอลโมมีหลายกลุ่ม
เพียงแต่ว่ากลุ่มนี้คงไม่ทันคอรมออังคารนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมมันมันจะเข้าอังคารไหนก็แล้วแต่คุณจอมขวัญ
ผมอยากให้คณะกรรมการกันกรองเคาะให้จบ
ว่าไอ้แสนสามนี่ไม่ติดไอ้สามหมื่นติดก็ไปขอคอรมอ
อย่างน้อยที่สุดช่วงรอเนี่ยแสนสามเนี่ยได้ก่อน
เพราะว่าไม่ ติดไม่ติดมติครม.อ่าค่ะค่ะ
คือจริงถ้าพูดถึงการเข้าคอลโม
คือถ้าเอาเข้าพรุ่งนี้กันสำหรับทุกกลุ่ม
แสนสามน่าจะได้ก่อนแล้วค่อยไปติดอีกกลุ่มหนึ่งคือสามหมื่น
ก็ค่อยไปเข้าคอรมอ ถูกต้องครับคุณจอมขวัญ
ก็คือแสนสามเนี่ยผมไม่เชื่อว่าผิดมติคอรมอที่ผ่านมา
ไม่ต้องเข้าแต่ว่าสามหมื่นเนี่ยอาจจะติด
ก็เข้าเฉพาะสามหมื่นราย ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฉันขอรอดูอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณสุนทร
เพราะว่าเราก็จะวนมาเรื่อยเพราะว่าจริงยังมีตกค้างอยู่หลายกลุ่มเหมือนกันนะคะ

ช่วงหน้ากลับมาเป็นกลุ่มของประกันสังคม
แล้วปิดท้ายที่เราไม่ทิ้งกันค่ะ

ถ้าเข้าไปดูในส่วนของ

แล้วก็อาจจะยังมีคนตกค้างอยู่พอสมควรนะคะ

ลักษณะของมาตรการจะเป็นอย่างไรต่อไป

เราจะคุยกับรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมนะคะ รองโฆษกนันทชัยปัญญาสุรฤทธิ์ค่ะ

ค่ะรองโฆษกตอนนี้งานประกันสังคมเหลือ
เอาจำนวนคนก่อนค่ะจำนวนคนเหลือเท่าไหร่แล้วคะ
นับนับจากที่ยื่นมากับที่ที่ได้รับเงินช่วยเหลือไปนะคะ

ถ้าเผื่อนับแต่ยื่นมาเนี่ยเราเคยคุยกันที่ตัวเลขนะครับ
ล้านเก้าแสนเก้านะครับ

ในกลุ่มนั้นผมอยากจะนำเรียนว่า

แต่ทีนี้ยังมีบางท่านก็คือพอจ่ายเราวินิจฉัยสั่งจ่ายเข้าไปเนี่ยคุณจอมขวัญ
เมื่อมันติดปัญหาอย่างเช่นเลขสมุดบัญชีที่ท่านเอามาให้ผมเนี่ย
มันเป็นของพี่ของน้องของพ่อของแม่ก็ไม่ได้
เลขที่บัญชีไม่ตรงก็ไม่ได้นะครับนะครับ
ประเด็นเหล่านี้และการติดตามในจ้างเนี่ยเราก็ติดตามน่าจะเกือบหมดแล้ว

เพราะฉะนั้นเคสที่ที่ยังมีปัญหาในล็อตแรกเนี่ย
ก็จะเป็นในเรื่องที่วันนี้ผมเปิดศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์เนี่ย

ก็จะเป็นว่าเขาได้รับค่าจ้างอยู่นะ
แต่ว่าเขาก็ยื่นมาอย่างนี้ครับ
พอเขายื่นมาเนี่ยมันก็จะไม่ได้นะครับเราก็จะปฏิเสธเป็นหนังสือไป
ตัวเลขวันนี้จึงเป็นตัวเลขที่สะสมมา
มีผู้ยื่นใช้สิทธิ์แล้ว หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม คนครับคุณจอมขวัญ
จบอยู่ที่คือคือคือการยื่นของประกันสังคมมันไม่มันมันมันไม่เหมือน
กับพูดถึงเรื่องของที่กระทรวงการคลังจ่ายนะครับ
คนไปว่าคนมีเงื่อนไขอย่างไร
ของเราเนี่ยเราเปิดให้ยื่นได้ตั้งสองปีคุณจอมขวัญ

แล้วเนี่ยนายจ้างลูกจ้างมาเจอกันนะครับ
กิจการเล็กก็จะมายื่นก็
วันนี้จะมีผู้ยื่นรายใหม่เข้ามาทุกวันครับ
วันละหนึ่งหมื่นห้าถึงสองหมื่นคนเนี่ยมีเกือบทุกวันครับ
ตอนนี้ตัวเลขก็เลยไปเป็นครับหนึ่งล้านห้าครับ ค่ะรองรองโฆษกคะเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวนะคะคือถ้าเอายื่นสะสมเนี่ยตกลงล้านห้าหรือล้านเก้านะคะ

ล้านห้านะคะล้านห้าเท่ากับว่าณตอนนี้ เท่ากับอนุมัติจ่ายหมดแล้วใช้คำว่าอนุมัติจ่ายหมดแล้วใช่ไหมคะ
ล้านห้าเขาพูดถึงล้านห้าที่ผมนำเรียนว่าอนุมัติจ่ายเกือบหมดแล้ว
ก็คือในช่วงที่เราคุยกันตอนแรกถ้าคุยกับคุณจอมขวัญเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้ว
เราพูดถึงตัวเลขเก้าแสนเก้าหรือหนึ่งล้านจำได้ไหมครับ

ตรงนู้นแหละครับที่มีการยื่นล็อตแรกนะครับ
เพราะฉะนั้นผมนำเรียนว่าณวันนี้ล้านห้าเนี่ยนะครับ
เราสั่งจ่ายแล้วล้านสี่นะครับหนึ่งล้านสี่แสน

เพราะฉะนั้นอยู่ระหว่างการทำงาน สี่หมื่นเจ็ดพัน เนี่ยไม่ใช่มันค้างมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ
เพราะว่าทุกวันก็จะมีคนยื่นเข้ามาวันละหมื่นห้าสองหมื่นวันละหมื่นห้าสองหมื่นอย่างเงี้ยครับ
เรื่อยถูกไหมคะแต่ทีนี้ใน ค่ะท่าน มีหมุนออกไปครับ
อยู่ในกลุ่มตั้งแต่แรกเลยก็มีครับคุณจอมควันครับ
คนที่ยังไม่ได้ลักษณะแบบนี้มีเยอะไหมคะ
ผมว่าน่าจะสักประมาณตัวนี้เราประมาณนะครับ
จากตัวเลขที่มีค้างอยู่เนี่ยผมว่าน่าจะประมาณ
สองหมื่นถึงสองหมื่นห้าพันคน

นะครับสองหมื่นถึงสองหมื่นห้าพันคน
ในขณะเดียวกันพอท่านยื่นเข้ามา
เงื่อนไขของเราที่ไม่มีหกในสิบห้าจำได้ไหมครับ
การจะได้รับเงินเนี่ยต้องมีหกในสิบห้าด้วยนะครับ
ตรงนี้เราก็จะทยอยแจ้งท่านกลับไปว่าท่านไม่มีสิทธิ์นะครับ

ในขณะเดียวกันกลุ่มที่ไม่มีหกในสิบห้าเนี่ย
สำนักงานประกันสังคมและก็กระทรวงการคลังนะครับ

ซึ่งมีการประชุมกันเสร็จสิ้นไปว่า
เงินกู้ล็อตใหม่ของรัฐบาลเนี่ยเรานะครับได้นำเสนอคนที่ไม่มีหกในสิบห้าเนี่ยนะครับส่งชื่อไปอีก ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คน
คุณจอมขวัญ นะครับ ค่ะ หกในหก
ค่ะท่านกำลังจะจะอธิบายคุณผู้ชมว่าหกในสิบห้าหมายถึงการส่งประกันสังคมมาหกเดือนภายในสิบห้าเดือนถูกไหมคะ
ใช่ครับพอเขาไม่มีไม่มีพอมาเบิกจากเราก็จะเบิกไม่ได้
ตรงนี้ก็อาจจะอยู่ในกลุ่มคนที่บอกเอ๊ะทำไมฉันไม่ได้ทำไมฉันไม่ได้นะครับ
เราก็แจ้งกลับไปได้บ้างแจ้งกลับไปไม่ได้บ้างนะครับนะครับ
ซึ่งคนกลุ่มนี้จะต้องไปอยู่ในโครงการเราไม่ทิ้งกันใช่ไหมคะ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

หมายถึงว่าคือก็ไปอันนู้นก็ไม่ได้แล้วป่ะคะ

เพราะว่าเป็นโครงการใหม่นะครับสำนักงานประกันสังคมนะครับ
ได้ทำนำเสนอโครงการขึ้นไปนะครับ
ซึ่งก็จะเป็นเรื่องของล็อตใหม่
กู้ล็อตใหม่นะครับที่รัฐบาล ได้ เพิ่งพิจารณากันเพิ่งผ่านสภามานะครับ ก็เราขอตรงนี้ไปครับ อ่าเข้าใจ เข้าใจค่ะ ซึ่ง
คลังเลยไม่ใช่ว่ากลุ่มนี้จะได้รับแจ้งแล้วต้องไปลงทะเบียนกันใหม่หมดอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
กลุ่มนี้กลุ่มนี้อยากจะนำเรียนนะครับเนื่องจากพวกเราเพิ่งนำเสนอโครงการไป
กระทรวงการคลังเองก็ส่งสัญญาณว่าเมื่อกลุ่มนี้เป็นคนของเรา
วิธีจ่ายเนี่ยก็อาจจะเอาอาจจะเอาเงินมาให้เราให้เราเป็นผู้จ่ายให้นะครับ นี่ผม ยังไม่ขอ อ๋อ ค่ะ
อนุญาตยังไม่นำเรียนชัดเจนเพราะอยู่ในระหว่างการพิจารณาของกระทรวงการคลัง
ว่าตรงนี้กลุ่มเงินก้อนนี้ในกลุ่มนี้นะครับห้าหมื่นกว่าคนเนี่ย
เขาจะให้เราช่วยดำเนินการให้ยังไง
เพราะเขาก็มองว่าคนกลุ่มนี้ยังเป็นคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะ

ประกันสังคมน่าจะติดต่อได้ง่ายกว่า
น่าจะจ่ายเงินให้ได้ง่ายกว่าเขา
เพราะตัวเลขมันชัดเจนจำนวนคนชัดเจน
แปลว่าคนกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มคนที่ต้องรอมติคอรมอในการว่าเอ๊ะตกลงให้แต่วิธีปฏิบัติจะเป็นแบบไหนอย่างนี้ป่ะ
อ่าน่าจะเป็นครับผมครับผมครับผม
ซึ่ง ถ้าถ้าที่ฉันฟังจากท่านรองโฆษกแบบนี้นะคะก็คือว่าจะมีคนที่ยังคั่งค้างอยู่เนี่ยประมาณ
สี่หมื่นเจ็ดพัน เรียนใช้ตัวเลขถ้วนๆนะคะปัดลงบ้างปัดขึ้นบ้าง
ประมาณสี่หมื่นเจ็ดที่ยังไม่ได้
ส่วนหนึ่งก็คือมาจากเลขบัญชีที่อาจจะเลขบัญชีผิด
หรือว่าชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อตนที่ขึ้นที่ขึ้นทะเบียนประกันสังคม
แบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นตัวเลขสะสมในช่วงหลัง
หลังจากที่จ่ายไปแล้วล้านสี่แสนเก้าหมื่นกว่ารายจากที่สะสมมาล้านห้ากว่านะคะ
อันนี้กลุ่มหนึ่งส่วนอีกกลุ่มหนึ่งประมาณ ห้าหมื่นเก้า
ท่านรองบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าเดี๋ยวรอ กระทรวงการคลัง
ว่าวิธีปฏิบัติจะเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นเอาเอาจนถึงณ
วันนี้ที่เราคุยกันประมาณประมาณแสนเศษที่ยังจะเรียกว่าตกค้างก็พอไหวนะคะ
เรียกตกค้างรวมก็ได้กว้างก็คือคนกลุ่มนี้
คือกลุ่มคนที่จะรออยู่ทีนี้ที่ฉันขอเพิ่มค่ะท่านรองโฆษกก็คือว่า
ในกรณีของการพิจารณาให้โควิดเป็นเหตุสุดวิสัย
แล้วเป็นภาระของประกันสังคมต้องช่วยเนี่ยนะคะ
ทีนี้มันจะมีคาบเกี่ยวกันระหว่างบางแห่งที่เปิด
เปิดบริการได้แล้วเปิดทำงานได้แล้ว
ซึ่งอันนี้มันวิธีปฏิบัติเป็นยังไงคะท่านรอง
โอเคขอบคุณครับเรื่องนี้ขอบคุณมากเลย
อยากจะช่วยให้ช่วยประชาสัมพันธ์กันเยอะนะครับ
สำนักงานได้มีหนังสือไปถึงในจ้างทุกแห่งนะครับ
พยายามที่จะสื่อสารนะครับทั้งทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็เป็นหนังสือ
ที่เป็นหนังสือราชการนี่แหละมีไปถึงตัวในจ้างเลยนะครับ
เมื่อรัฐผ่อนคลายแล้วให้ท่านเปิดได้นะครับ
เพราะฉะนั้นประกันสังคมไม่ได้หมายความว่าประกันสังคมจะหยุดจ่ายนะครับ
เมื่อท่านเปิดได้หากท่านเปิด
ถ้าท่านมีลูกจ้างร้อยคนท่านบอกท่านเปิดก่อนห้าสิบให้ท่านแจ้งประกันสังคม
ลูกจ้างห้าสิบคนกลับเข้าทำงานหรือยังไม่ให้ลูกจ้างกลับเข้าทำงานเลย
ประกันสังคมก็ไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่ว่าท่านจะต้องแจ้งประกันสังคมด้วย
ว่าท่านจะให้ลูกจ้างได้ใช้สิทธิ์ต่อเพราะท่านยังไม่พร้อมที่จะเปิดทำงาน
เนื่องจากว่าขาดวัตถุดิบนะครับยังไม่มีความพร้อมคาดว่าไม่มีลูกค้า
หรือใดก็ตามแต่นะครับหรือว่าท่านเปิดแล้วท่านก็แจ้งประกันสังคมด้วยนะครับ
ท่านก็แจ้งประกันสังคมด้วยว่าถ้ามีลูกจ้างยี่สิบคน
โอเคห้างเปิดแล้วท่านกลับเข้าทำงานปกติเป็นปกติหมด
ถ้าเผื่อเป็นห้างนะครับสมมตินะครับเป็นปกติหมดแต่ถ้าเผื่อเป็นร้านร้านอาหารในห้าง
คนมานั่งน้อยลงใช้คนน้อยลงนะครับเคยมีคนเท่านี้แต่ใช้เท่านี้ขอให้ท่านได้แจ้งประกันสัง
คมมาตรงนี้นะครับประกันสังคมก็จะไปจ่ายเงินต่อให้กับลูกจ้าง
แล้วก็จะหยุดจ่ายให้กับลูกจ้างที่กลับเข้าทำงานแล้วเพราะถือว่าเขาก็ไม่ได้ขาดรายได้แล้วเขาก็กลับเข้าไปทำงานเป็นปก

ประกันสังคมจังหวัดเขตพื้นที่ที่อยู่ใกล้นะครับ
ที่เป็นที่ตั้งของสถานประกอบการครับ
ค่ะท่านรองดิฉันขอทำความเข้าใจหน่อยนะคะ
สมมุติว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการคลายล็อกดาวน์ในแต่ละระยะเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้คนที่เข้ารักษณะว่าเป็นเหตุสุดวิสัย
โควิดคือเหตุสุดวิสัยแล้วเป็นหน้าที่ประกันสังคมในการจ่าย
ทีนี้พอเริ่มจ่ายไปแล้วเนี่ยนะคะแล้วเปิด
แล้วเปิดเท่ากับว่าก็คือหยุดจ่ายณตอนนั้นที่ที่กลับมาทำงานแล้วแบบนี้ใช่ไหมคะ
เราเราต้องรอข้อมูลจากนายจ้างด้วยครับคุณจอมขวัญเหมือนกับตอนเริ่มต้นแหละครับ
ตอนเริ่มต้นที่เราจ่ายช้าเพราะว่าเงื่อนไขของเราเราเป็นเราเป็นกฎหมาย
ซึ่งมันบังคับไว้ว่าการจะจ่ายเนี่ยนายจ้างต้องแจ้งด้วยนะ

เนี่ยนายจ้างต้องแจ้งด้วยว่าลูกจ้างคนนี้ไม่
ไม่ได้จ่ายค่าจ้างนะให้หยุดนะครับเนื่องจากเหตุสุดวิสัย

เหตุสุดวิสัยพอไปตรงเนี้ยพอพอพอเรา

ขอความความร่วมมือจากนายจ้างนะครับเราได้มี จดหมายไปถึงว่านายจ้างช่วยแจ้งเราด้วยว่าลูกจ้างเออ ค่ะ
กลับเข้ามาทำงานแล้วนะครับหรือถ้าท่านไม่แจ้งนั่นจะหมายถึงว่า
ถ้าเผื่อท่านพยากรได้ว่าท่านหยุดตั้งแต่มีนาหนึ่งเดือนเมษาหนึ่งเดือนนะครับนะครับ
เดือนมีนาเมษาท่านแจ้งมาแค่นี้เราก็จะหยุดจ่ายนะเมษา

พฤษภาเราก็จะไม่จ่ายถูกไหมครับ

คือจ่ายตามระยะการหยุดจริง
เพราะฉะนั้นถ้านะคะอันนี้เรียนลองลองสงสัยคือถ้าสมมุติว่านายจ้างบางแห่งเนี่ยเปิดทำการแล้วนะคะ
แล้วไม่ได้จ้างเอ่อขออภัยไม่ได้แจ้งเป็นรายบุคคลกลับมาที่ประกันสังคมเป็นไปได้ว่ามัน
เรียนใช้คำง่ายแบบนี้นะคะคือเหมือนมันจะยังคงเป็นภาระของเงินประกันสังคมต่อไปถูกไหมคะ
เพื่อช่วยกันให้แจ้งประกันสังคมด้วย

อ่าแล้วก็ถึงแม้เชิญเชิญท่านค่ะ

หรือไม่ในช่วงแรกท่านแจ้งเรามาแค่หนึ่งเดือน
ท่านก็ต้องแจ้งต่อว่าให้หยุดต่ออีกหนึ่งเดือนนะ
หรือว่าในช่วงแรกท่านแจ้งเรามาสองเดือนหกสิบวัน

ท่านก็แจ้งเรามาเพิ่มอีกว่าท่านยังให้หยุดต่ออีกสามสิบวัน
ขอให้ท่านกลับไปดูด้วยว่าท่านแจ้งเรามาเมื่อไหร่
เพราะฉะนั้นทุกท่านแจ้งเรามาถึงถึงสองเดือนถึงหกสิบวันอย่างเงี้ย
เราก็จะหยุดจ่ายแค่หกสิบวันแต่ถ้าเกิดท่านแจ้งเพิ่ม
ตอนนี้พูดถึงพูดกับคุณจอมขวัญง่ายเลยว่า

อ่าครับโรงแรมอาจจะเปิดได้บางส่วน

นะครับห้างสรรพสินค้าอาจจะทยอย

อย่างนี้แสดงว่าสมมุตินะคะว่าถ้าเราขึงเลย
แล้วคือมันมีจ่ายกำหนดระยะเวลาจำนวนวันเอาไว้เนี่ยนะคะ
แล้วใช้ไปหมดแล้วแล้วใช้ไปหมดแล้วคือณตอนนี้ยังไม่ถึงนะคะ
แต่ถ้าใช้ไปหมดแล้วก็คือสิ้นสุดแค่ไหนก็แค่นั้นถูกไหมคะ

ในขณะเดียวกัน ในระยะเวลาที่ยังอยู่ภายใต้การกำหนดจ่ายให้
สำหรับเหตุสุดวิสัยโควิดเนี่ย ต่อให้ผู้ประกอบการนะคะ
ลูกจ้างมาบางส่วนแล้วบางส่วนยังไม่มา
ก็ต้องแจ้งเป็นรายบุคคลถูกไหมคะ
ว่าคนนี้มาแล้วประกันสังคมไม่ต้องจ่ายแล้ว

เท่ากับว่านายจ้างต้องต้องแจ้งเป็นรายเดือนอย่างนี้เหรอคะรองโฆษก
ใช่ครับผมใช่ครับครับด้วยเหตุผลอย่างนี้ครับคุณจอมขวัญครับ
เมื่อลูกจ้างมีเงินเดือนมีรายได้นั่นก็เข้าสู่โหมดปกติ
ที่ท่านจะต้องหักเงินสมทบส่งประกันสังคม ถูกไหมฮะ อ่า อ่าอ่า
ลูกจ้างเองก็จะมีเงินสะสมเข้ากองทุนชราภาพได้ใช้สิทธิ์นู้นสิทธิ์นี้ต่อของเขาไป
ก็จะมีเงินเข้ามาก็เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด
แต่เมื่อใดที่ลูกจ้างยังไม่กลับเข้ามา
เราจ่ายเงินตรงนี้เรียกว่าเงินทดแทนการขาดรายได้ให้
ลูกจ้างก็ลูกจ้างก็ได้ใช้เงินตรงนี้
นายจ้างก็ไม่ต้องนำส่งเงินทั้งส่วนของนายจ้างและลูกจ้างเลย

เพราะฉะนั้นมันมีส่วนว่าเมื่อมีค่าจ้างขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องส่ง

คนที่ไม่มีค่าจ้างท่านก็ไม่ต้องส่งก็รับเงินจากผม
ส่วนคนที่มีค่าจ้างผมก็หยุด ให้เงินช่วยเหลือ
นะครับเงินทดแทนการขาดรายได้ก็ไม่ให้เขาก็รับเงินจากนายจ้าง
ซึ่งอันนี้เนี่ยทางประกันสังคมก็ต้องติดต่อในจ้างให้ได้ถูกไหมคะ
คือเรียนลองคิดแบบนี้คือคือบางทีนายจ้างเขาก็ภาระเยอะนะคะ
การที่จะต้องมาแจ้งนับเป็นรายบุคคลคนไหนมาแล้วคนไหนยังไม่มา
อันนี้เอาเข้าจริงคือ คือถ้าเขาไม่แจ้งเนี่ยคือประกันสังคมยังต้องจ่ายต่อ
แต่ประเด็นก็คือว่าการที่จะบอกให้เขามารับผิดชอบเพื่อการแจ้งเนี่ย

ว่าตามให้นายจ้างแจ้งหรือตามให้นายจ้างแจ้งเปลี่ยน

โอเคไม่ถือว่าเป็นปัญหา นะครับ อ่า
เนื่องจากว่าเราก็แจ้งเป็นหนังสือออกไป
เนื่องจากเราก็ประสานเราก็แจ้งไปในหน่วยปฏิบัติของเราที่มีอยู่ทั้งหมด
นะครับ ตรงนี้เรามองเห็นแล้วว่าเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้ความล่าช้า
ในการที่จะจ่ายเงินให้กับลูกจ้างซึ่งไม่ได้ไปทำงานจริง
ไม่ใช่จะต้องมารอรอในจ้างต้องแจ้งนั้นนะ
เพราะในจ้างพอในจ้างยื่นปลายเปิดไปแล้วเนี่ย
ถึงรัฐแม้ว่าเราจะให้เปิดเนี่ยนายจ้างบอกสมมุตินายจ้างบอกมาเก้าสิบวันเลย
เก้าสิบวันเลยแต่เนี้ยเราบอกผ่อนคลายรัฐผ่อนคลายให้เปิด
แต่เขายังไม่แจ้งเนี่ยนะครับแล้วเราก็ติดต่อเขาแล้วเขาก็ยังไม่แจ้ง
ก็เป็นภาระระหว่างเรากับนายจ้างไม่เป็นเหตุให้เป็นภาระ
ที่จะทำให้ลูกจ้างไม่ได้เงินไม่ใช่ครับ เข้าใจค่ะ

ท่านรองโฆษกชัดเจนมากเลยนะคะขอบคุณท่านรองโฆษกมากเลยนะคะ
เดี๋ยวถ้ามีอีกเดี๋ยวรบกวนอีกค่ะสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาที่

แล้วก็คนกลุ่มอื่นที่ยังถือว่าเป็นกลุ่มตกหล่นอยู่นะคะ

แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier
คุณผู้ชมคะเราคุยกับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง

สวัสดีครับ ค่ะ

คอรมอลในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการอนุมัติ

นะคะ ผมเข้าใจว่าจะต้องเป็นคอรมอสัปดาห์หน้านะครับ
เพราะว่าสัปดาห์นี้จะต้องไปเข้าคณะกรรมการ
กลั่นกรองการใช้เงินกู้ก่อนครับ
ที่เป็นกลุ่มที่ตกหล่นเนี่ยนะคะเรียนอ่านจากข่าวเนี่ยตกลงแล้วในส่วนของ
กลุ่มที่ถ้าเราแยกการดูแลเยียวยาของ
ของรัฐบาลที่ให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับ คือ

กลุ่มที่ทำงานก็จะประกอบด้วยกลุ่มที่ ทำอาชีพอิสระ

ไหมครับ กลุ่มทำงานปกติประกันสังคมดูแล
นะครับ กลุ่มเกษตรกร แล้วก็กลุ่มข้าราชการ กลุ่มนี้คือกลุ่มที่ทำงาน นะครับ
กลุ่มทำงานมีตกหล่นไหมมีนะครับ คือกลุ่มที่อยู่ในระบบประกันสังคม
นะครับแต่บังเอิญเพิ่งมาตกงานในเดือนเมษาพฤษภา แล้วก็ยัง
เราก็ยังส่งประกันสังคมไม่ครบหกเดือนครับ อันนี้จะ
จะวิ่งไปที่ประกันสังคมก็จ่ายไม่ได้จะกลับมาที่เราไม่ทิ้งกัน
ก็ปิดโครงการไปแล้วนะครับ

อันนี้จะมีมาตรการที่กระทรวงแรงงานจะออกมา

เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะสบายใจได้นะครับ
อันนี้คือกลุ่มของคนที่ทำงานนะครับ
ทีนี้กลุ่มที่สองเรียกว่ากลุ่มเปราะบางครับ
กลุ่มเปราะบางนี่ก็จะประกอบด้วยที่กระทรวงพมดูแลอยู่นะครับ
กลุ่มคือกลุ่มเด็กแรกเกิด กลุ่มคนพิการ กลุ่มผู้สูงอายุนะครับ
กลุ่มนี้เข้าคอรมอลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่ะ
ทีนี้จะมีกลุ่มที่เพิ่มเติมในกลุ่มเปราะบางครับขึ้นมาอีกสองกลุ่ม
คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยครับ
กลุ่มหนึ่งมีจำนวนประมาณหนึ่งล้านสองแสนคน
อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ
ถ้าคุณจอมขวัญจำได้ว่าเรามีตอนนั้นประมาณ สักล้าน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนที่บอกจะกลับมาดูแลให้ อา
ไม่มีมาตรการไปดูแลเขานี่แค่สามแสนคนเท่านั้น
เพราะฉะนั้นตกหล่นในกลุ่มของเปราะบางก็จะมีหนึ่งล้านสองบวกสามแสนก็คือหนึ่งล้านห้าแสนคนครับ
แล้วแล้วที่เหลือจากสามแสน คือคือกลุ่มคือกลุ่มไหนคะอยู่สังกัดกลุ่มไหนคะ
สมมุติเอา หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนมานะครับกระทรวงคลังก็ได้ไปทำการบ้านไปดูนะครับ
ก็จะพบว่าใน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนเนี่ยครับเป็นกลุ่มที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ผ่านเกณฑ์เนี่ยนะครับ ประมาณสอง ประมาณ สองแสน คน
เป็นกลุ่มที่เป็นเกษตรกรหัวหน้าครัวเรือนซึ่งได้รับสิทธิ์เยียวยาทางเกษตรไปแล้วเนี่ยนะครับ

เป็นผู้สูงอายุสองแสนคนซึ่งได้รับสิทธิ์ทางผู้สูงอายุ

คือพอกำลังจะหมายความว่าในในล้านเจ็ดเนี่ยนะคะ
คือเขาจะมีที่ที่เขาสังกัดอยู่แล้วถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วในล้านเจ็ดเนี่ยนะคะมีคนที่ต้องจ่ายใหม่
คือจะเรียกว่าจ่ายต้องเข้าเพิ่มสำหรับเราไม่ทิ้งกัน
อ่าค่ะมีไหมคะ ก็เหลืออยู่สามแสนคนที่ผมเรียนคุณจอมขวัญครับว่า
ไม่มีมาตรการอะไรไปดูแลเขาเขายังเข้าไม่ถึงเลยในมาตรการเยียวยาของภาครัฐนะครับ ค่ะ
ซึ่งรายชื่อเหล่านี้เนี่ยถือว่าอยู่ในระบบของเราไม่ทิ้งกัน
หรือว่ายังต้องมีการลงทะเบียนหรือว่ายังไงคะท่าน

นี่คือสิ่งที่กำลังจะเสนอคณะกรรมการการ กรองการใช้เงินกู้และ เข้าครม.อื ม เพราะ ค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสังกัดไหนนะตอนนี้ดิฉันขอเรียกกว้างๆกันแล้วนะคะถ้าเรียกกว้างๆว่าเป็นกลุ่มตกหล่นของแต่ละของแต่ละสังกัด ในสัปดาห์หน้าครับเพื่อมา ดูแล สามแสน ท่านตรงนี้ครับ
จะยังไม่ได้เข้าคอรมอสัปดาห์นี้แต่ที่เข้าคือคณะกรรมการกันกรองเสร็จแล้วกันกรองเสร็จแล้ว
ไปคอลโมสัปดาห์หน้าแล้วก็ว่ากันผลคอลโมอย่างนี้ใช่ไหมคะ

จบแน่นอนครับเพราะตอนนี้เราได้กลุ่มคนต่าง
ครบหมดแล้วนะครับที่รอบนี้เป็นรอบของการเก็บตกตกหล่นแล้วครับ
ซึ่งนโยบายของรัฐบาลไม่ต้องการให้มีคนตกหล่นเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูให้หมดครับว่าจริงเนี่ย
สมมติผมยกตัวอย่างเรื่องประกันสังคมเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับ ค่ะ

มีคนตกหล่นอยู่หกหมื่นนะเราก็ต้องเราก็ต้องดูแลคนกลุ่มนี้นะครับ
ผู้ที่มีรายได้น้อยยังเข้าไม่ถึงการเยียวยาภาครัฐมีไหมมีนะครับ
แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคน นะครับตกหล่นอยู่แค่ล้านสองในสิบสี่ล้านนะครับ
เข้าใจค่ะผอค่ะเดี๋ยวยังไงติดตามข่าว
แล้วถ้ามีประเด็นอะไรวนกลับมาอีกทีขอบคุณผอลวรนตอนนี้ก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วอีกสักครู่บันเทิงไทยรัฐนะคะสวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ